ท่านรัฐมนตรีคะอย่างในส่วนของมนตรีนิมิตที่มีกระแสข่าวว่ายื่นลาออกของเราได้รับรายงานอะไร
แต่ว่าขั้นตอนเอกสารจบที่ปลัด กลา
โหมคือสิ้นสุดแล้วเลยไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งมาถึงท่านได้ป่ะครับ เลย ผมไม่
คงยังไงเขาก็ต้องลาบอกเราคนลาออก
ถ้าจะไปทำการเมืองจะต้องลาออก

ลาออกมามีไม่มีชื่อไม่มี จบแล้ว
ถามถามอย่างอื่นไม่มีไม่มีเรื่องถามไปแล้ว